กูอะไม่ได้เป็นพระศรีอย่างเดียวนะ มึงรู้ไหม
ชื่อกูว่าพระศรีอริยเมตไตร นามกุลพุทธบารมี
กูเป็นทั้งพระศรีเป็นทั้งพุทธเจ้าเลย
มึงว่ากูมีกรรมแล้วมีบุญวะ
สิ่งเดียวที่กูจะโต้ตอบนะ อะไรก็ได้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในประเทศไทย
ที่เขาบอกว่าไปลบหลู่แล้ว ไม่ดี มึงเชิญกูไปด่าหน่อยดิที่นั่นนะ
แต่จะต้องไม่เอาเรื่องกันนะ ที่ไหนก็บอกศักดิ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
ในประเทศไทยเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเขาว่าถ้าใครไปพูดไม่ดีต้องมีอันเป็นไป
กูขอไปเยี่ยวรถที่นั่นหน่อย แล้วมึงจะรู้ว่าบารมีกูอะขนาดไหน จัดหน่อยแล้วคุณจะรู้ว่าบารมีพระศรีอริยเมตไตรนี่ คุณว่าปลอมแล้วคุณจะรู้ว่าบารมีฉันแค่ไหน
เยี่ยวรดแล้วไอ้ของมันจะบวมกงไหนก็ได้
จัดมาหน่อยสิ แล้วเดี๋ยวคุณจะรู้
ช่วยแชร์กันหน่อย คุณกล้าหรือเปล่า
ฉันจะทำให้อภิมหา นะ โลกนี้ตะลึงในสิ่งที่ฉันทำ
แล้วคุณจะรู้ว่าบารมีของพระศรีเนี่ยมันมีจริงไหม

กลัวนี่แบบและตัวล่าก่อนแบบนี้
สอนก็สอนอยู่ในบ้านของเราในเฟซของเรา ที่จะเป็นมิตรสัมพันธ์ที่ดี
เข้ามาว่าว่าแต่ไม่พิจารณาคนเราต้องดูเนื้อหาว่าเขาช่วยคนดีไหมคนเข้ามาฟังดีไหมคนตกทุกข์ได้ยากเขาช่วยจริงไหมสืบสิ
อย่าเรียนแต่รู้ อย่าเรียนเป็นยาตรีเป็นยาโทแล้วสมองหมาปัญญาควาย คุณต้องสืบเสาะเป็นเจ้าหน้าที่เขาต้องสืบเสาะพิจารณา
เอาคนปลอมตัวเข้ามาก็ได้มาดูเลยในสำนักว่าหลอกลวงเปล่า อย่าดีแต่หมาเห่า นะเห่าไปเรื่อย อย่าใช้สันดานหมา
เพราะพ่อแม่คงไม่ได้ผสมกับหมาหรอก อย่าแสดงแบบนั้นออกมา
แล้วพระศรีเวลาพูดหยาบๆบอกให้รู้ด้วยนะ เพราะว่าไม่แคร์สื่อ
แล้วไม่สนใจด้วยว่าใครจะเข้าสำนักไม่เข้าสำนักไม่สนใจ
ไม่มานั่งไลฟ์สดไม่นั่งสอนคน มีกิน
ไม่เคยเอ่ยปากให้ใครมาทำบุญ แล้วยังว่าเสียหายว่าทำบุญกับกูระวังจะโง่นะจะแดกหญ้าแทนควาย
แล้วถ้าคนติดตามแล้วมันมีมากงไหนว่าไปหลอกลวงเขาไปเอาให้เขาทำบุญมีไหมเรี่ยไร
ค่าพานครูสามพันเอามาจากไหนวะ
ถ้าคนไปย้อนดูเถอะกี่ปีเนี่ยตั้งแต่ไลฟ์สดมาใน YouTube
พูดจาก็หมาไม่แดก ไม่เพาะเลยไม่เชิญชวนใครมาทำบุญเลย
เออแล้วไปมีข่าวได้ยังไงว่า หลอกลวงเขาพานครูต้องสามพัน
ตายพานครูสามพันรวยไตห่า หาหลักฐานมาหน่อยสิ
ถ่ายเบอร์แบงค์ไว้ไหมพันครูสามพัน ถ้ามอบตัวเป็นศิษย์
มอบตัวเป็นศิษย์นะแน่ๆไม่มีสองพันห้า ซื้อของหมดเลย
นะ เอออันอย่างเงี้ยได้นานๆจะมีมาเพราะว่าต้องฟังก่อน
ก่อนจะ ไอ้คนที่พูดแบบนี้นะ บ้านมีอะไรมั่ง
ในจังหวัดในอำเภอนั้นมึงขออนุญาตนะ แล้วว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุด
กูคนชื่อพระศรีอริยะเมตไตรกูขอไปเยี่ยวรถที่นั่นสักหน่อย
แล้วมึงดูนี่กูจะชักแงกแงกแงกแงกไหม แล้วสื่อทุกแขนงเลยถ่ายทำด้วย